ต่อกันที่เหตุการณ์สลดที่มรยองนะครับ
สามีภรรยาคู่หนึ่งครับนั่งกินข้าวที่โต๊ะอาหารพร้อมกับเพื่อน
จู่ฝ่ายชายครับนำปืนขึ้นมายิงภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วก็เอาปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองตายตามไปครับ
คาดว่าเกิดจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนตัดสินใจแยกกันอยู่เป็นเวลาห้าเดือน
แต่ว่าฝ่ายชายทำใจไม่ได้จึงใช้ปืนมาเพื่อจบปัญหานี้

เหตุสลดเกิดขึ้นที่บ้านพักในซอยโขดตานอำเภอหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
โดยข้างโต๊ะหินอ่อนพบศพสองสามีภรรยานอนเกยกันในสภาพเลือดนองเต็มพื้น
ฝ่ายหญิงถูกยิงเข้าที่แขนซ้ายและหน้าอก
ฝ่ายชายมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ขมับขวา
ที่มือขวาพบอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่
เหตุการณ์ไม่คาดคิดครั้งนี้เกิดขึ้นระหว่างที่นายนิยมหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบสามปี
นั่งกินข้าวกับนางสาวสุนีภรรยาอายุสี่สิบสี่ปีพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน
จู่นายนิยมก็ชักอาวุธปืนจ่อยิงเมียรักถึงสองนัด
ล้มฟุบไปกับพื้นทันทีท่ามกลางสายตาของเพื่อน
ก่อนยิงตัวเองตายตามส่วนเพื่อนได้วิ่งหลบกระสุนเอาชีวิตรอด
โดยนางสาวออนนิชาคนดีอายุ ยี่สิบสาม ปีลูกสาวของนายนิยมเล่าว่า
หลังจากที่พ่อของเธอกับนางสาวสุนีแยกทางกัน พ่อของเธอก็เล่าให้ฟังว่าเครียดเป็นอย่างมาก
เนื่องจากยังรักนางสาวสุนีมากจนไม่สามารถลืมได้แต่เธอก็พยายามพูดให้กำลังใจพ่ออยู่ตลอด
จนพักหลังพ่อของเธอชอบมาบอกว่าเหนื่อยแล้วไม่อยากอยู่แล้วแต่ก็ยังเป็นห่วงลูกและหลาน
โดยเธอก็พยายามบอกพ่อว่าอย่าพูดแบบนี้ ซึ่งเธอไม่คิดเลยว่าความเครียดของพ่อจะนำไปสู่เหตุการณ์ในครั้งนี้
ทำให้มันดีที่สุดค่ะพยายามจะทำใจแล้วก็สู้ต่อไป
ด้านนางสาวพะนิดาแสงอรุณอายุ ยี่สิบห้า ปีลูกสาวของนางสาวสุนีผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
หลังจากที่แม่ของเธอแยกกันอยู่กับนายนิยมก็ยังไปมาหาสู่กันและไม่ได้มีท่าทีที่จะมาทำร้ายแม่ของเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียว
แต่ก็มีญาติเคยมาบอกกับเธอว่านายนิยมเคยมาบอกว่าถ้าแม่ของเธอหนีไปนายนิยมจะตามไปยิงแล้วยิงตัวเองตายตาม
ซึ่งเธอไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นจริง เพราะเธอไม่คิดเลยว่านายนิยมที่มีนิสัยเป็นคนใจเย็น
และไม่เคยทำร้ายแม่ของเธอจะมาทำอะไรแบบนี้
แม่ก็เคยบอกไว้ตลอดว่า ก็คุยกันนับถือกันเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ถึงเลิกกันก็ช่วยเหลือกันเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง
เพราะว่าตอนระหว่างที่อยู่ด้วยกันก็ช่วยเหลือด้วยกันมาตลอด
อยู่กินกันมาเป็นสามีภรรยาตลอด
ก็ไม่ได้เลิกกันแบบหักไม่ได้อย่างนั้นนะคะ
ก็มีคุยบ้างค่ะแต่คือก็ห่างกันไป
เริ่มห่างแต่ว่าก็มีบางทีเขาก็มาหาที่บ้านบ้าง
ไม่เคยทะเลาะอะไรรุนแรงถึงขั้นตบตีทำร้ายไม่เคยค่ะ
ก็เลยไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

สำหรับมูลเหตุครั้งนี้ตำรวจสันนิษฐานว่า
มาจากปัญหาเรื่องความรักที่ไม่สามารถตกลงกันได้
ทำให้นายนิยมเลือกวิธีนี้ในการตัดสินปัญหา
ซึ่งตำรวจจะสอบสวนเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์
และญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
เพื่อหามูลเหตุที่แท้จริงต่อไป
กฤษดาวินถ่ายภาพจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน